ในพญานาคแล้วก็จะชวนไปลอดซุ้มพญานาคมีถึงสิบสองสีกันเลยทีเดียว
มามามาตั้งสติให้ดีทุกคนค่ะมาดูค่ะ
นี่คือ ซุ้มพญานาคสิบสองสี นับดู

เนี่ยค่ะพอเราเดินลอดซุ้มพญานาคสิบสองสีไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ
เราก็จะไปอยู่หน้าองค์พระประธานพอดีเลย
สวยงามจริงแล้วก็แปลกตายังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแบบนี้นะคะ

ถูกต้องเลยค่ะว่ากันว่าที่นี่นะคะเนี่ยมีคนเลื่อมใสสัทธาแล้วก็มากราบไหว้สักการะกันมากมาย
แนะนำกันเลยค่ะที่นี่คือวัดเขาช่องพัฒนารามอำเภอท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรี

จุดนี้ค่ะคุณชนะเขาเรียกว่าบ่วงนาคบาททรัพย์เศรษฐีสิบสองราศีค่ะ
สังเกตที่สีของพญานาคแหละแบ่งเป็นสีประจำวันจันทร์ถึงอาทิตย์
แล้วก็ยังมีสีแห่งโชคลาภอีกก็คือสีทองสีเงินและสีนาค

นั่นแหละค่ะถ้าหากว่าใครได้บูชาหรือว่าได้มาเดินลอดบ่วงนาคบาทนี่นะ
เขาเชื่อกันว่าจะทำให้เราเนี่ยมีกินมีใช้และเป็นการปกป้องเป็นการป้องกันสิ่งไม่ดีต่างๆด้วย
ซึ่งวัดนี้นะคะบอกเลยว่ารายการตลอดข่าวของเราในช่วงแปลกแหวก

แหวกไปแปลกไปเอ๊ะกันมาแล้ว
แล้วบอกอย่างนี้ว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายให้เราได้กราบสการบูชา
อย่างเช่นพระพุทธรูปเก้าสีหลวงพ่อองค์ดำด้วย
ใครมีโอกาสไปที่ท่ามกาจังหวัดกาญจนบุรีไปแวะเวียนกันได้
ยอดสุดยอดกาญจนบุรียังมีอีกหลายสถานที่ที่น่าไปท่องเที่ยวนะครับ